คุณผู้ชมทีนี้ไปที่กระบี่ค่ะ
ตอนต้นรายการที่พี่เบิร์ตถามมันตายเพราะอะไร
คือชวนคุณผู้ชมดูเพราะว่ามันใหญ่มากแล้ว
แล้วทำไมสาเหตุการตายมันไม่มีอะ
สงสัยต้องศึกษาและตรวจสอบกันอย่างละเอียดนะเนี่ย
ฉลามวานเพศผู้ความยาวห้าเมตร
หนักสองตันครึ่งสองตันครึ่งนี่ สองพัน กว่ากิโลกรัมเลยนะคะ
ใหญ่มากคือคุณผู้ชมเห็นหน้าจอเนี่ยอาจจะแบบว่า
ยังไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่คนในพื้นที่ที่เขาเห็นน่ะ
เขาได้เห็นนะคือเขาก็เห็นมาเยอะนึกออกไหมคะ
ชาวประมงนักท่องเที่ยวคนในพื้นที่

นั่นคือถ้าลงทะเลก็จะเห็นแหวกว่ายอยู่

เนี่ยตายเกยตื้นแบบนี้
มันต้องหาสาเหตุให้ได้นะ
ทำไมพี่เบิร์ตถึงบอกว่าต้องหาสาเหตุให้ได้รู้ไหมคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราพบเหตุการณ์แบบนี้
ฉลามวานตายเกยตื้นหรือว่าสัตว์ทะเลตายเกยตื้นเนี่ย
ปกติแล้วจะไปตรวจสอบสภาพร่างกายมันเนี่ยจะมีบัตรแผลถูกไหม

หรือไม่ก็กินกินกลืนพวกวัตถุแปลกปลอมพลาสติกอะไรเข้าไปโอเคอย่างนี้มันเข้าใจได้
แต่นี่แปลกไม่มีร่องรอยบัตรแผลใดนะคะ
สภาพร่างกายของมันเริ่มเน่าเปื่อยแล้วด้วย

จากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะ
ถึงขั้นต้องประสานเนี่ยแบ็คโฮลากขึ้นมาแล้วค่ะ
ต้องใช้แบ็คโฮลลากขึ้นมาหนักสองตันกว่า
ต้องประสานขอข้อมูลจากศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก
ของจังหวัดตรังมาช่วยตรวจสอบเพิ่มเติม
เพราะจริงแล้วตรงนี้ในพื้นที่ที่พบ

แต่ถึงขั้นต้องไปประสานขอข้อมูล
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก
จังหวัดตรัง มาช่วยหาสาเหตุว่ามันตายเพราะอะไร
นี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกต

ชำแหละแล้วนี่ค่ะชำแหละแล้วก็ต้องมีการฝังกลบตรงนั้นเลย
นี่ลองดูจังหวะฝังกลบแล้วก็ชำแหละนะคะ
ต้องมีการเก็บชิ้นเนื้อไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายไง

โอ้โหทีนี้นักดำน้ำหลายคนเนี่ยพอทราบข่าวแล้วก็โพสต์โซเชียลเลยนะ
ไว้อะไรให้กับการสูญเสียครั้งนี้เพราะอะไรรู้ไหม
นักดำน้ำเขาจะชอบมากที่ได้เห็นฉลามวานใกล้

แต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเขาบอกว่าโหน่าสลดใจมาก

ใช่ค่ะคือนักดำน้ำรายหนึ่งคุณผู้ชมมาโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ
ไว้อะไรให้กลับมาแล้วก็บอกว่าเมื่อสักประมาณเกือบสิบวันที่ผ่านมา
เขาเห็นฉลามวานตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้แหละ
ไหว้ระหว่างเกาะพีพีกับเกาะลันตาไหว้ไปไหว้มา

เห็นอยู่หลัดเลยค่ะแต่กลายเป็นว่ามันมาตายแล้ว
อยากจะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ฉลามวานตัวมหึมาตัวยักษ์ขนาดนี้
มันมาตายเกยตื้นนะคะย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน
คุณผู้ชมคือนักท่องเที่ยวบอกว่าเห็นฉลามวานเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
ครั้งนั้นนะเมื่อสิบกว่าปีก่อนเคยมีซากฉลามวานขนาดใหญ่
ใหญ่กว่าตัวนี้อีกพี่เบิร์ตพี่บอกว่าครั้งนี้ใหญ่แล้วใช่ไหม
ครั้งนั้นยาวเจ็ดเมตรน้ำหนักแปดตัน
นี่ครั้งนี้ห้าเมตรน้ำหนักสองตันครึ่ง
แต่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยครั้งนั้นที่เป็นซากนะ
ความยาวเจ็ดเมตรน้ำหนักแปดตัน

กว่านี้ถูกคลื่นซัดลอย
เกยตื้นที่หาดคลองนินอำเภอกเกาะลันตาเหมือนกันนะคะ
ตอนนั้นคาดว่าน่าจะติดอวนเรือประมงลากมา
ตอนนั้นคือมีบาดแผลเห็นชัด

รอผลการชนะสูตรพลิกชิ้นเนื้ออยู่นะคะ